พาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุซึ่งก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
คือมีแม่ค้ารถซาเล้งพ่วงข้างที่เขาเรียกว่ารถพุ่มพวง

คือแม่ค้าคนนี้ก็เป็นแม่ค้าในย่านประจำอยู่แล้วนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะที่จะขี่ไปเนี่ยมันมีเป็นทางรถไฟ
แล้วก็มีที่กั้นอะลงมากั้นแล้วแต่มันไม่ได้กั้นขวางสุดทางอะค่ะ
มันเว้นที่เอาไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านได้
แกก็จะรีบไปขายของฝั่งตรงข้ามอะเนาะก็เลยตัดสินใจขี่ซาเล้งพ่วงข้างเนี่ย
ไม้กั้นไปกะว่ายังไงก็พ้นกะว่ายังไงก็ทัน
ปรากฏว่ามันไม่ทันนะคะรถไฟเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วก็พุ่งชนทั้งรถทั้งร่าง
เด็นไปไกลกว่าสิบเมตรเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลย
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพทั้งหมดไว้ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้หมดเลยนะคะ
แม่ค้าที่เป็นรถพุ่มพวงแบบซาเล้งพ่วงค่ะ
จังหวะนี้ค่ะที่ขี่อ้อมทางกั้นทางรถไฟแล้วรถไฟมันก็
พุ่งมาพอดีเป็นจังหวะเดียวกัน
ลากทั้งร่างลากทั้งรถไปไกลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ถนนจุดตัดทางรถไฟในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลวังขนายอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิกาญจนบุรี
ก็รีบลงพื้นที่ไปเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ไปเจอร่างอยู่บริเวณริมทางรถไฟนะคะ
ส่วนจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกรถไฟลากไปกว่าสิบเมตร
สภาพนี่ก็คือไม่เหลือซากเลยค่ะ
ตรวจสอบผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนางสาววันนาพินนิคมอายุหกสิบปีนะคะ

กู้ภัยก็แจ้งตำรวจสพท่าม่วงให้มาตรวจสอบ
โดยปกติแล้วเบื้องต้นเท่าที่สอบสวนมาก็คือ
แม่ค้าคนนี้ค่ะก็จะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
ระเวนขายกับข้าวขายของในพื้นที่อำเภอท่าม่วงแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
ตอนที่มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนจุดตัดทางรถไฟ
นางสาวนาน่าจะรีบอะค่ะอยากจะไปขายของฝั่งตรงข้าม
ก็เลยตัดสินใจขี่อ้อมไม้กั้นที่มันเป็นแบบครึ่งเดียวเนี่ยค่ะ
ที่มันไม่ได้ขวางเต็มถนน ตัดสินใจขี่อ้อมไปคิดว่าน่าจะพ้น ค่ะ
จังหวะนี้ค่ะยังไม่ทันได้ข้ามพ้นหมดเลยนะคะ
รถไฟออกมาพอดีเป็นรถไฟที่ออกจากสถานีกาญจนบุรี
มุ่งหน้าสถานีธนบุรีค่ะสายธนบุรีน้ำตก
พุ่งชนรถของนางสาววันนาอย่างแรงจนทำให้เธอเสียชีวิตทันทีนะคะ
เรื่องนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะเป็นซอยวังขนายี่สิบสี่
ตรงนี้เป็นเส้นทางรถไฟตัดผ่านยังคงมีร่องรอยของรถพ่วงข้าง
บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นอู่ซ่อมรถ
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็คือกล้องวงจรปิดจากอู่ตรงนี้แหละค่ะ
คุณระวิการก็เลยไปพบกับนายอานนท์ชินหอมนะคะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถซึ่งก็เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดที่ทำให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ด้วย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่อยู่เขาไปทำธุระข้างนอก
แต่มีลูกน้องในอู่ที่กำลังทำงานอยู่โทรมาเล่าให้เขาฟัง
ว่ามีรถไฟชนกับรถพ่วงข้างข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็มีคนตายด้วย เขาเลยรีบกลับมาที่อู่
แล้วก็มาเจอเจ้าหน้าที่ที่ประสานขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยมาเปิดกล้องให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็ไปดูตรงจุดเกิดเหตุด้วย
พอเห็นผู้ตายเท่านั้นแหละยกมือทาบอกเลยรู้จักกันดี
เขาบอกว่าอ้าวนี่มันป้าแดงนี่นะเขาบอกเขาเสียใจมาก
เขาคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ป้าแดงเนี่ยขายของแถวนี้ประจำ
เห็นสภาพของป้าแล้วรู้สึกเสียใจเลยชาวบ้านที่ไปมุงดูเขาก็รู้จัก
แม่ค้าขายของชำคนนี้กันดีนะคะเขาบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ที่มีรถไฟชนรถของชาวบ้าน ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อระบบไฟ
ระบบไม้กั้นและสัญญาณเตือนให้ระวังรถไฟในจุดนี้ไม่เคยมีปัญหาขัดข้องมาก่อนเลย
อันนี้เขาก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรขัดข้องหรือว่าเป็นความประมาทของแม่ค้าเอง

ป้ารถของแกก็หนักด้วยเขาเจอเห็นรถรู้รถไฟมาปุ๊บเขาเบรกเบรกนี้
ข้อมันหนักมันก็เลี้ยวเข้ารถไฟหน้ารถไฟรถไฟก็ชนส่วนเลยไง แล้วสภาพศพของ ก็ หน้าตาไม่

แต่มันมีปัญหาตอนที่ตอนเขาเอาตู้มาลงนะรถไฟขบวนมันยาวอย่างนี้
เหมือนมันจะเหยียบระบบหรือไงเดี๋ยวมันมันลงมั้งมันมันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย
ระบบมันมีปัญหาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ปกติของมัน
ทราบว่าเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกด้วย ครั้งแรกครับ

ครับ พอมีมาแบบนี้แบบเสียชีวิตใกล้ๆที่ทำงานนี่เลยมี

ก็คือก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าช้าหน่อยแต่ปลอดภัยน่าจะดีกว่า
ซ้ายมองขวาให้ดีไม้กั้นลงมาแล้วก็
เนี่ยค่ะมันมีจังหวะที่ช่องว่างอยู่แล้วก็อ้อมไปจนโดนชนแบบนี้
อุไรบัวบานอายุเจ็ดสิบปีค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เล่าให้นักข่าวฟังนะคะว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตมานานพอสมควรแล้ว
เพราะว่าเป็นลูกค้าอุดหนุนผู้เสียชีวิตนะคะ
ป้าแดงเนี่ยค่ะปกติรถไฟจะผ่านจุดตรงนี้นะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีช่วงตีห้า แปดโมงเช้าบ่ายสามยี่สิบนาที
คนแถวนี้รู้ดีค่ะรู้เวลาเดินรถดี
แต่สงสัยว่าป้าแดงอาจจะไม่รู้ ก็เลยไม่ทันระวังตัว
ก่อนเกิดเหตุก็สังเกตเห็นแล้วว่ารถไฟมาตามเวลาเป๊ะ
ก็คือบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีเหมือนทุกวัน
ทุกครั้งที่รถไฟมาถึงจุดตัดทางรถไฟตรงนี้
รถไฟเองก็ชะลอนะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นชุมชน
มีชาวบ้านสัญจรไปมาเยอะ
อุไรบอกว่าเมื่อวานได้ยินเสียงรถไฟเบรก
คือได้ยินเสียงดังเลยอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงว่ารถไฟเปิดหวูดส่งสัญญาณแล้ว
แต่สักพักหนึ่งโอ้โหได้ยินเสียงกระแทกแรงมาก
จนมีคนวิ่งมาบอกว่ารถไฟชนป้าแดงก็รีบไปดูกัน
อุไรบอกว่าสงสารป้าแดงมากนะคะป้าแดงเป็นคนใจดีกับลูกค้าทุกคน
หลายสิบปีที่ผ่านมาป้าแดงก็ขายของแล้วก็เป็นคนขายของที่น่ารัก
หลังจากนี้ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหไม่มีป้าแดงมาเร่ขายของแล้ว
ก็ต้องออกไปซื้อของกันในตลาดนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเบรกกระทันหัน อืมชะลอช้า
เบรกอี๊ดดังอยู่หมดเลยได้ยินเสียงเปรี้ยง
แต่ก็เราก็คิดว่าเขาทำอู้กันนะ คุณป้าก็เป็นลูกค้าของ
อืมนี่ก็จอดรถตรงเนี้ยนะร้านค้าเนี้ย
แถวเนี้ยกินกับข้าวเขาหมดแหละ เขาขายอะไรบ้าง
โหหมูไก่ ผักทุกอย่าง ใจคอป้าแดง ดีเป็นคนดี
เนี่ยขนาดลูกค้าเขาเนี่ยลงปุ๋ยฝั่งเนี้ย วิ่งมายังบอกว่าหู
เพราะว่านะตอนนี้ป้าแดงไม่อยู่ไปกินกับข้าวที่ไหนกันนะ
สามโมงกว่าก็จะออกเลขขายกลับบ้านก็ทุ่มสองทุ่ม
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดศรีโลหะราชบำรุง
นำร่างของป้าแดงไปจัดพิธีรดน้ำศพและบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะคะ
ก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนก่อนจะทำพิธีชาปนกิจ
ทีมข่าวได้คุยกับพี่ชายของป้าแดงค่ะนายวัญชัยพินนิคมอายุหกสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าน้องสาวก็ขายของแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ก็เป็นอาชีพเดียวที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้มาตลอดมีสามี
ป้าแดงก็ถูกรถชนเสียชีวิตไปนานแล้วล่าสุดแม่ก็เพิ่งมาเสียชีวิตไป
ไม่นานนี้เองป้าแดงมีลูกชายอายุสี่สิบห้าปีคนนึงค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทำงานอะไรป้าแดงเป็นคนใจบุญกินเจตลอดชีวิตนะคะ
เวลาใครไม่มีกินก็จะแบ่งข้าวปลาอาหารของใช้ของที่เอามาขายอะค่ะ
คือแบ่งให้คนอื่นตลอด ทั้งทั้งที่ป้าแดงเองก็หาเช้ากินค่ำ
แต่ป้าแดงก็ใจดีบางคนนะไม่มีเงินจ่าย
แดงก็บอกไม่เป็นไรติดไว้ก่อนได้เซ็นไว้ก่อนได้
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินทีหลังป้าแดงเป็นคนใจดีกับทุกคนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวพี่ชายก็บอกว่าคาดว่าป้าแดงเองก็อาจจะไม่ทันระวัง
แล้วก็รีบไปขายของด้วยช่วงนี้โควิดสิบเก้าด้วย
รายได้ลดลงเยอะมากก็อาจจะอยากรีบขายของ
เก็บเงินคนที่ติดเงินอยู่อะไรแบบนี้นะคะ
เงินเยียวยาห้าพันบาทป้าแดงไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาค่ะ
เพราะว่าทำไม่เป็นอืมทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวพี่ชายของป้าแดงก็บอกว่าไม่รู้ว่าทางการรถไฟ
หรือว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องจะสามารถช่วยเหลือเยียวยาอะไรได้บ้างไหม
ก่อนเกิดเหตุป้าแดงก็มาเล่าให้ฟังอะนะคะ
บอกว่าฝันเหมือนกับฝันว่ากำลังจะขึ้นรถไฟ
แต่ไม่ทันจะได้ขึ้นสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
เท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าอายุเริ่มมากแล้วครับครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่ประทังชีวิต ได้ครับครับเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแม่ด้วยทีนี้แม่

ครับ ทราบว่าสามีของคุณป้าก็เคยรถชนเสียชีวิตด้วย ทำอาชีพเดียวกันไหมคะ ประมาณสักสี่ห้าปีแล้วครับ
ไม่ใช่ก็เป็นช่างก่อสร้าง
ที่ว่าแกเสียชีวิตเนี่ยผมอาจจะว่า
เหมือนแกขายของกันไปไปพ่อนไว้อย่างเงี้ย

คงจะแบบว่ามือลอยอะไรลักษณะเนี้ยครับ ครับ รีบขายจะรีบเพราะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วไงต้องไปเก็บตังค์สิ้นเดือนเนี่ยน้องน้องฝันว่าไอ้ขึ้นรถไฟ ไอ้น้องก็ไปได้ไอ้พี่ขึ้นไม่ทัน
นี่ก็เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้มา ครับเนี่ยก็เกิดเรื่องแบบนี้เลย

ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับฝ่ายไหนค่ะ

เบื้องต้นตำรวจจะเชิญเจ้าหน้าที่
ทางการรถไฟแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
มาสอบสวนถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะมีการพูดคุยเจรจาเรื่องของการเยียวยาด้วยนะคะ
นะคะก็ต้องเตือนกันหลายครั้งค่ะ
จุดตัดทางรถไฟก็จะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ